น้ำเงินสูงยาวใหญ่กว่าเห็นเลยนะครับ

น้ำเงินเอาลูกหนักมาขู่เลย
เจาะล่างอย่างเดียวมีสะดุ้งไหม
มีสะดุ้งไหมยังดีนะครับที่ไปโดน
อ้าว ลุกรีบลุกเลย

ติดในโกงแทงดุแล้วตอนนี้เจ็บแม่
โหโดนตีหน้าขาเยอะอ้าวเรียบร้อยเลย

โดนแทงหน้าขาอ้าวหลับเลย

ลิเกเลิกเลยยกที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ
เหียนจริงๆเพชรสำเร็จลูกหนองยางทอย
ชนะ ที เค โอ เพชรทีเด็ดเก้าเก้าไปในยกที่
หนึ่ง